คุณผู้ชมครับพูดถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อม

มีภาคเอกชนเขาร่วมในการปลุกจิตสำนึก
ในการปลูกป่าชายเลนเพื่อเป็นการป้องกันและอนุรักษ์ป่ากัน
ไปดูกิจกรรมดีกันนี้นะฮะ
ต้นกองกลางต้นสแหมดและต้นลำพูจำนวน ห้าหมื่นห้าพัน ต้น
ถูกปลูกลงในดินเลนเพิ่มพื้นที่สีเขียว
บริเวณศูนย์ศึกษาธรรมชาติกองทัพบกบางปู จังหวัดสมุทรปราการ
ซึ่งเป็นการรวมพลังของอาสาสมัครที่มีใจรักสิ่งแวดล้อม
จากกลุ่มพนักงานโตโยต้าสมาชิกชมรมโตโยต้าจิตอาสา
และสมาชิกชมรม อีโตโยต้าคลับ จำนวน ห้าพันห้าร้อย คน
ปลูกป่าชายเลนตามโครงการโตโยต้าเมืองสีเขียว
เพื่อสร้างจิตสำนึกให้คนไทยตระหนักถึงคุณค่าของสิ่งแวดล้อม
ที่ต้องการสร้างประเทศไทยให้เป็นเมืองสีเขียว
โดยมีเมืองสีเขียวกระจายอยู่ทั่วประเทศไทยครับ
มีการปลูกป่าชายเลนในพื้นที่ของศูนย์ศึกษาธรรมชาติกองทัพบก บางปู
ไปแล้วทั้งสิ้น ห้าแสนสี่หมื่นสองพันแปดร้อย ต้น
ซึ่งป่าชายเลนที่ปลูกไปสามารถดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
ที่ทำให้โลกร้อนได้กว่า เจ็ดพัน ตันต่อปี
ป่าไม้ก็ป่าป่าชายเลนก็มีเพิ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ให้ประชาชนทั่วไปในจังหวัดสมุทรปราการและใกล้เคียง
รวมทั้งผู้ที่ บางบางบางท่านก็ไม่ยังไม่ไม่ทราบจะไปเที่ยวไหน

คิดว่ามีความร่มรื่นแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อชาวสมุทรปราการอย่างยิ่งครับ
และการให้บริการสิ่งแวดล้อมศึกษา
แก่มูลนิธิสิ่งแวดล้อมศึกษา
เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนจำนวน สาม ล้านบาท

เรื่องความหลากหลายทางชีวภาพป่าชายเลน
และสร้างสะพานแห่งใหม่ยื่นออกไปในทะเล
เพื่อเป็นเส้นทางเรียนรู้และศึกษาธรรมชาติ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน